เมื่อวานนี้ก็เลยมีนักข่าวไปถามนายกรัฐมนตรีบอกว่า
ท่านคะข้าวเหนียวมะม่วงนี้จะต้องมีการนำขึ้นเป็น
นายกบอกว่าเรื่องนี้คณะกรรมการดูแลอยู่
ก็เลยกลายเป็นประเด็นแล้วก็กระแสในโลกออนไลน์เมื่อวานนี้

เป็นเรื่องของคณะกรรมการเขาดำเนินการเองนะ

เรื่องอาหาร เรื่องธรรมชาติ เรื่องอะไรต่างที่เรามีอยู่

ว่าประเทศไทยเราเป็นจำเป็นที่จะต้องสนับสนุนและเร่งรัดในการพัฒนาในเรื่องของ
เมื่อวานนี้ตอนที่นายก พูดประเด็นนี้นะคะเรามี ของดีๆกว่า นั้นเยอะเ
ประเด็นที่ว่าผมเป็นคนกำหนดเองว่า
โอ้โหหลายคนใช้คำว่านายกโวซึ่งเป็นประโยคที่นายกไม่ชอบเลยอ่ะ
ว่าประเทศไทยจำเป็นที่จะต้องสนับสนุน

ทีนี้นักข่าวก็ทักท้วงไปคาดว่าน่าจะน่าจะเหนื่อยไหมคะ
ดูสายตาท่านนายกสิ ดูดูแล้วเสียงเสียงแกอ่อยด้วย ดูสายตาล้า
แต่ว่าเนื้อหาใจความที่ท่านนายกรัฐมนตรีบอกเนี่ยคืออย่างแรกเลยเนี่ย
การที่จะเสนอให้ข้าวเหนียวมะม่วงขึ้นเป็นทะเบียน
เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมต่อยูเนสโก้
ตอนนี้คณะกรรมการเขามีการพิจารณาดำเนินการอยู่
ที่มีอยู่เพื่อให้สังคมสนใจและให้ความสำคัญกับประเทศไทย
เรื่องนี้เกาหลีเขาทำสำเร็จนะ
อย่างเกาหลีเนี่ยมีซีรีส์ใช่ไหมพี่ปุ้ย ใช่
มีซีรีส์มีโซจูที่เป็นสุราของเขา
มีอาหารเกาหลีหรืออย่างญี่ปุ่นก่อนอันนี้มีอะไรมังงะค่ะ
ทีนี้กระทรวงวัฒนธรรมก็ออกมาชื่นชมน้องมิลลิด้วยนะคะ
บอกว่าการที่นักร้องอย่างมิลลินำข้าวเหนียวมะม่วงไปกินบนเวทีคอนเสิร์ตระดับโลก
ย่อมส่งผลให้ชาวต่างชาติชื่นชมแล้วก็สนใจในข้าวเหนียวมะม่วง
โดยคุณชายนครชัยอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมบอกว่า
ข้าวเหนียวมะม่วงอยู่ในรายชื่ออาหารที่ทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรม
กำลังเก็บข้อมูลเพื่อเตรียมเสนอชื่อ
เป็นรายการตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรม
จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ
หรือมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมต่อองค์การยูเนสโกในอนาคตอยู่แล้ว
คุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข

แล้วต่อด้วยข้าวเหนียวทุเรียนนะครับ

ตอนนี้จันทร์ระยองเนี่ยทุเรียนกำลังออก
ขอบคุณน้องมิลลิที่ใช้ความสามารถช่วยให้โลกได้รู้จักเมืองไทย

ทานแล้วอร่อยแล้วออกกำลังกายตามไปด้วยจะดีมากครับ
นี่ค่ะคุณสาธิตปิตุเตชะนะคะ
คือไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปขยี้อะไรท่านนะคะ
แต่กลัวว่าไอ้ภาพแล้วก็คลิปต่างเหล่านี้มันจะปรากฏ ต่อ สายตาชาว โลกไง ของดีๆเรามีเยอะแล้วก็ นะผม ก็พยายามอยู่เสมอ
ตอนนี้โลกเขาจับจ้องเราอยู่ใช่ไหมคะ

เดี๋ยวคนจะไปตำหนินายกได้ก็เลยแก้ให้นะคะ

มีคนถกเถียงมานะพี่ปุ้ยพี่เบิร์ดคุณผู้ชม
ว่ามันใช่ของไทยจริงหรือเปล่า

เฮ้ยในภูมิภาคอาเซียน

มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมร่วมค่อนข้างเยอะ

แกงเขียวหวานหรือว่าแม้กระทั่งมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ย

ว่าจะได้ขึ้นทะเบียนอะไรหรือเปล่านะฮะ